มีผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบเอ็ดปีเขาก็เป็นชายรักชาย
แต่อยู่ดีก็มาทิ้งเข้าไป
เหมือนกับว่าเสียใจหลายสิ่งหลายอย่างเรื่องธุรกิจเงินทองที่เคยดูแลให้ด้วย
ก็เลยบุกไปยิงเขาตายถึงในบ้านเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในท้องที่ของสพเมืองอุบลรัชธานีนะครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ถูกยิงเสียชีวิต
ในบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านขาโคมตำบลปะอาวอำเภอเมือง
ตำรวจก็ไปตรวจสอบนะครับเป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะฮะ
เจ้าของบ้านเนี่ยเป็นแม่ของผู้ตายนะครับก็พาไปชี้จุดในห้องที่เกิดเหตุ
เป็นห้องของลูกชายนะครับผู้ตายชื่อว่านายนัทธวุฒิคูณสว่าง
ชื่อเล่นชื่อเป๊กอายุสิบแปดปีนะฮะเสียชีวิตอยู่บนที่นอน
ถูกยิงด้วยปืนเข้าที่ขมับขวาหนึ่งนัด หัวกระสุนฝังใน
แล้วก็มีเลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมาก มีแฟนของผู้ตายอยู่ด้วยนะครับ
เป็นหญิงสาวอายุสิบหกปีนะครับเป็นแฟนสาวของผู้ตายนะฮะ
ซึ่งบอกว่าคนก่อเหตุที่มายิงในเป๊กจนเสียชีวิต คือ
นายวีรพงศ์สูงสุดอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นเจ้าของบ่อเลี้ยงกุ้งในตะมนต์ไร่น้อย
และเคยคบหากับนายนัทวุฒิผู้ตายแบบชายรักชายมาปีกว่า
ก่อนจะเลิกกันแล้วก็มาพบกับหญิงสาวอายุสิบหกปี
ก่อนเกิดเหตุ นายวิรพงศ์ผู้ก่อเหตุขี่จักรยานยนต์มาจอดที่หน้าบ้าน
เดินเข้ามาถึงเนี่ยทางแม่บอกว่าก็มาถามหาลูกชายของเจ้าของบ้านนะ
เจ้าของบ้านก็บอกว่าอ๋อนอนอยู่ในห้องนู้นอยู่กับเพื่อนเขาอยู่กันสามคน
เพื่อนสามคนรวมสามคนนะฮะผู้ก่อเหตุก็เดินตรงไปที่ประตูห้องเลย
พอเปิดเข้าไปในห้อง ทั้งแฟนแล้วก็เพื่อนของผู้ตายบอกว่านายวีรพงศ์บอกว่า
ขอคุยกับนายนัทธวุฒิเพียงลำพัง จะปรับความเข้าใจกัน เพื่อนเขาก็ออกมาหมด
ก็เหลือนายนัทธวุฒิผู้ตายกับนายวิรพงศ์อยู่ในห้องกันสองคน
ออกมาได้แป๊บเดียวได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด แล้วนายวิรพงศ์ก็เดินออกมาจากห้อง
ถามว่าเสียงอะไร นายวิรพงศ์บอกว่าเสียงประทัด ค่ะ แล้วก็เดินออกไปหน้าบ้านขี่รถจักรยานยนต์ของตัวเอง
หลบหนีไป คนในบ้านก็ลองเดินเข้าไปดูในห้องพบว่านายนัทธวุฒิถูกยิงเสียชีวิตแล้ว
สาเหตุคาดว่าคงมาจากความแค้นที่ผู้ตายนั้นเลิกกับตัวเองแล้วก็มาคบกับหญิงสาวนะครับ
เพราะว่านายวิรพงศ์เคยส่งข้อความมาข่มขู่แล้วข่มขู่ผู้ตายทำนองว่า
หากตัวเองไม่มีความสุขก็อย่าหวังว่าผู้ตายจะมีความสุข

แต่ว่าทางครอบครัวบอกว่าก็ไม่เจอมานานแล้วเหมือนกันเพราะ
ก็ออกจากบ้านไปแล้วก็ไปมีชีวิตส่วนตัวก็ไม่เจอไม่กลับบ้านนานแล้ว
ตำรวจก็สามารถติดตามจับกลุ่มตัวนายวิรพงศ์ได้นะครับ
ไปจับได้ที่ห้องพักแห่งหนึ่งในรีสอร์ทที่ตำบลหนองครก
อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกดนะฮะหนีไปถึงนู่นนะครับ
นี่ครับนายวิรพงศ์ ซึ่งก็ไม่ได้ต่อสู้ขัดขืน
ตอนที่ถูกจับได้นะฮะเนี่ยฮะ ก็ร้องห่มร้องไห้นะครับ
แล้วก็สารภาพกับตำรวจบอกว่าคบหากับนายนัทธวุฒิผู้ตายมาประมาณสองปี
ส่งเงินให้ใช้โดยตลอดลงทุนทำธุรกิจให้ด้วยหลายอย่าง
เปิดสถานบริการก็มี ทำธุรกิจบริการรถแห่ก็เปิดให้
ล่าสุดเพิ่งเปิดบ่อตกกุ้งในตัวเมืองอุบลให้
แต่เมื่อเดือนเมษายนนายนัทธวุฒิกลับมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป
ใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟื่อยทองคำที่เคยซื้อให้ก็ไปขายจนหมด
จนล่าสุดวันที่หกพฤษภาคม ถูกผู้ตายบล็อกเฟซบุ๊กไม่สามารถติดต่อกันได้
แล้วมีเพื่อนเห็นนายนัทธวุฒิขึ้นสเตตัสในเฟซบุ๊คว่า
คบหากับผู้หญิงคนหนึ่งก็เลยครับแค้นใจที่ถูกทิ้งนะครับ
ออกตามหาจนพบว่าไปนอนอยู่ในบ้านเพื่อนที่เกิดเหตุ

เพราะว่าผมก็ คบกันมาสองปีนะครับ ให้ทุกอย่างทุกแนวอยากได้ยังเขาก็ให้อยากได้ทองก็ให้อยากได้รถผมก็ให้ เออ พอให้เราก็เห็นอยู่ว่าขาย ขายเอาไป จนเจือนั่นจนเจือนี่ อ่า
ก็ใส่ไลน์ดีครับโอนให้แต่เรื่อง

ผมขอโทษ มัน มันสุดอีหลีครับ มันหยามกันโพดหยามกันโพด
นายเวียรพงศ์เนี่ยนะคะก็เล่าให้ฟังอีกว่าคือหลังตัวเองที่
แต่ว่าเครื่องยนต์ดับค่ะก็จอดรถทิ้งไว้เรียกรถแท็กซี่หลบหนี
เอาปืนที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยนะไปทิ้งที่สะพานข้ามแม่น้ำมูล
แล้วก็ไปเปิดห้องพักในรีสอร์ทเพื่อตั้งสติ
แล้วก็ติดต่อยาดเพื่อขอเข้ามอบตัว
ซึ่งผู้ก่อเหตุเองก็ขอโทษทุกคนที่ทำให้เดือดร้อน

พ่อกับแม่ของนายวิรพงศ์ผู้ก่อเหตุก็ไปโรงพักนะคะ
ก็ร้องไห้กอดกันเนี่ย นายวิรพงศ์กราบขอขมาพ่อกับแม่
พ่อกับแม่ก็เอาน้ำมนต์มาพรมให้ลูกชายอะค่ะ
ความรักของพ่อแม่นะก็บอกว่า อยากจะให้ตั้งสติใหม่

แต่อย่างไรก็ตามจากพฤติกรรมที่ก่อเหตุไว้
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหานักนะคะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ
นายวีรพงศ์รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาค่ะ